วันพฤหัสบดีที่แล้วที่จะเจอกับทางอีรักษ์นะครับ
แล้วก็วันอาทิตย์กลับมาวันที่ ยี่สิบหก วันเสาร์
ติดตามรายงานได้จากคุณเกิดชัยคุณโท
วันที่สองของการฝึกซ้อมของทัพนักเตะทีมชาติไทย
วันนี้ให้ลูกทีมทดลอง สิบเอ็ด ผู้เล่น
คาดว่าจะลงสนามพบกับทีมชาติอิรัก
ทั้งในตำแหน่งกองหลังกองกลางแล้วก็กองหน้า
นะครับซึ่งซิโก้ก็บอกว่าตอนนี้มี สิบเอ็ด ผู้เล่นในใจแล้วครับ
แข้งช้างศึกทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมที่สนามลาอาฮานสเตเดียม
ก่อนเกมนัดสำคัญกับทีมชาติอิรักในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
โดยทีมชาติไทยต้องการหนึ่งแต้มเป็นอย่างน้อย
สำหรับการฝึกซ้อมวันนี้ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
ติวเข้มการขึ้นเกมให้กับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนาม
ทั้งนี้ซิโก้เผยว่าตอนนี้มี สิบเอ็ด ผู้เล่นในใจแล้ว
แต่ต้องทบทวนอีกสองวันที่เหลือ
เพราะทุกคนสามารถเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงได้ทั้งหมด
เห็นน้องๆทุกคนตั้งใจนะครับก็
การที่เรามาก่อนเนี่ยจะทำเห็นได้ว่าการฟื้นตัวค่อนข้างที่จะดี
แล้วก็หายใจค่อนข้างโล่งขึ้นนะครับ
ตอนแรกก็อาจจะมีหนาวบ้างแล้วก็ เคลื่อนที่ไม่ค่อยดี
แต่สองสามวันนี้ก็ดีขึ้นนะครับ
จริงพี่โก้บอกให้ทุกคนเตรียมความพร้อมนะ
วันนี้เรามี ยี่สิบสาม คนเราอยากเห็นทุกคนเป็นสิบตัวแรก
ได้ทั้งหมดเลยนะครับฉะนั้นวันนี้เราจะไม่บอกว่า

เมื่อวันถึงวันแข่งขันจริงเนี่ยทุกคนสามารถลงได้
ส่วนทีมชาติอิรักนะครับได้มีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะ

ซึ่งต้องบอกว่าเขาให้ความสำคัญกับนัดนี้
เพื่อโอกาสในการเข้ารอบและความสุขเดียวของแฟนบอลอิรักครับ

ทีมชาติอิรักสถานการณ์ของพวกเขาตอนนี้
ยังมีโอกาสเปิดกว้างที่จะเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
หากพวกเขาเอาชนะทีมชาติไทยและทีมชาติเวียดนามได้

จึงมีความสำคัญอย่างมากกับทีมชาติอีรัก
จำเป็นต้องเรียกนักเตะที่ค้าแข้งจากลีกดังทั่วโลกเข้ามาติดทีมชุดนี้
ซึ่งนำโดยยูเนสมามุดกองหน้าตัวเก่าวัย สามสิบสาม ปี
และอาลีอนันต์ปีกซ้ายจากอูดิเนเซ่
โดยโมฮัมเหม็ดเบียอาผู้สื่อข่าวอิรัก
ที่เดินทางมาทำข่าวในเกมนี้เผยว่า
แม้ที่ผ่านมาอีรักจะทำผลงานได้ดีตลอดในการพบกับทีมชาติไทย
แต่สำหรับนัดนี้แม้ได้เล่นในบ้าน

เพราะต้องการเก็บสามคะแนนจากทีมชาติไทย

ซึ่งในวันแข่งคาดว่าจะมีแฟนบอลอิรักเดินทางมา

เพราะฟุตบอลถือว่าเป็นความสุขเดียวของคนอิรักในตอนนี้

เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน